ช่วงนี้ใครขับรถขึ้นเหนือนะครับ
ก็ต้องผ่านกำแพงเพชรเป็นประตูสู่ภาคเหนือนะ
หรือว่าจะล่องใต้ลงมาก็ผ่านกำแพงเพชรเหมือนกัน

แต่ทีนี้ช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาตั้งด่านในการดูแลความปลอดภัย
ดันไปตั้งด่านแท่งเบรีเออร์ไว้ตรงตลาดกล้วยไข่
เป็นตลาดริมทางสายเอเชีย
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าบ่นอุบเลยออกมาร้องไห้เลยบอกอะไรรู้ไหมคุณ จะขายได้
จะขายได้เหรอคือจริงเจ้าหน้าที่เขาอะไรนะมีความประสงค์ดีนะ
ในการเฝ้าระวังรถที่อาจจะเข้ามาซื้อของตรงตลาดกล้วยไข่ตรงนี้
ซื้อของกินของฝากนะฮะแล้วก็ออกไปจากตลาดให้มันดี

บอกว่าตอนนี้ขายไม่ได้เลยตั้งแต่เจ้าหน้าที่มาตั้งด่าน

ก็เลยวอนขอให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนหน่อย
เอาไปตั้งที่อื่นได้ไหมถึงกับร้องไห้เลยฮะ

ไม่เคยได้อีกสักบาทเลยอะแล้วเราจะกินอะไรอะลูกเราต้องกินไหมอะ สองร้อยห้าสิบบาทพอเขามากั้นปุ๊บเราไม่เคยได้ตังค์เลยอะรถหลบหมดอะเราคิดว่า เอา barrier เนี่ยไปตั้งกั้นถ้าเราไปไม่ได้ชีวิตเราไปไม่ได้เราจะไม่ให้รถไปแล้วเราจะยอมติดคุกก็ยอม อ๋อตอนเช้าได้เท่าไหร่
นี่ฮะแม่ค้าพ่อค้าเขาร้องไห้เลยนะฮะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นตลาดริมทางนะ
ของขายของฝากริมถนนสายเอเชียคุณ
เขาขายอะไรบ้างล่ะของดีเมืองกำแพงเพชร
กล้วยไข่ฮะกล้วยแปรรูปกล้วยฉาบกล้วยตากกล้วยอบน้ำผึ้งนะฮะ

คือตลาดมกล้วยไข่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ

เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกำแพงเพชรและตำรวจทางหลวง
จริงทางตำรวจกับแขวงทางหลวง

ถือว่าเป็นมติของที่ประชุมของหน่วยงานภาครัฐระดับจังหวัดนะฮะ

ที่มาจอดแวะซื้อของฝากกันตรงตลาดกล้วยไข่ตรงนี้
หนาแน่นมากในช่วงเทศกาล
และทีนี้เวลาจะเข้าจะออกอันตรายคุณ

แวะซื้อเสร็จจะออกถนนจะขึ้นถนน

ก็เลยต้องเอามากั้นต้องเอามาดูแลความปลอดภัยตรงนี้นะครับ
แต่ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกยิ่งกั้นนะ
ความยาวที่กั้นไว้กว่าสองกิโลเนี่ย
ปรากฏว่ารถของนักท่องเที่ยวเขาไม่กล้าเข้าเลยจ้ะ

เขาคิดว่าตำรวจกั้นเพื่อเป็นด่านตรวจ
คุณผู้ชมใครก็เลยจะผ่านไปแบบนี้นะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกำแพงเพชรนะครับ
ก็เลยคุยกับชาวบ้านและคุยกับพ่อค้าแม่ค้า

คงเหลือไว้เพียงกลวยยางเท่านั้นเอง
คือกลวยยางรถยังเข้ายังออกได้ใช่ไหม

ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าก็ยังไม่พอใจเหมือนเดิม
เพราะว่ากลัวยางใครจะคอยดูแล

จะไปเปิดไปปิดอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่า

ร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
เพื่อหาทางออกช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะฮะ
เพราะว่าบอกว่ายิ่งช่วงเทศกาลนะคุณ

ใช่แล้วเห็นแบบนี้ก็ขับเลยผ่านไปแม่

แทนที่ช่วงเทศกาลจะขายได้ดีๆนะคะ ครับ